แต่ว่าเราไม่ได้สนผู้ชายค่ะเราไปสนน้องนิว
ไปถามเกี่ยวน้องพี่น้ำใส
รุ่นพี่เกี่ยวกับเรื่องที่ใส่เสื้อซ้อมชุดนาซีน

ซึ่งล่าสุดเนี่ยแหละค่ะนะคะคุณน้องน้ำใสแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยก็ได้เดินทางไปสถานทูตอิสราเอลเลยนะ
ก็ไปขอโทษขอโพยตามภาพที่เห็นแล้วคุณผู้ชม
ส่วนน้ำใสจะให้กำลังใจรุ่นพี่ยังไงกันบ้างนะคะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะ เปิดตัวเช่นเดียวกันนะคะ ก็ภาพยนตร์เรื่องใหม่รักไม่เป็นภาษาค่ะ เรื่องนี้ก็มีนักแสดงมากมายมีน้อง ค่ะ
โบเมลดาชุดแดงเนี่ยแหละค่ะ หลายคนโฟกัสไปที่ฟอยอย่างที่ทราบคุณฟอยณัฐพงษ์เนี่ย ถูก ต้องแล้วก็มีข่าวลือว่ากลับไป return กับแฟนเก่า เพิ่งเลิกรากันไปกับคุณแพรวคณิกุล เนาะ
คุณหลินนะคะ ซึ่งเพิ่งเลิกกับโทนี่มายั้วเยี้ยกันนะคะ ยืดย้วยอ๋อแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะคะ คุณฟอยก็ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ คือคนโสดคนโสดเจอกันอีกอะ
เขามีงานอีเวนต์ที่จ้างอยู่อีกงานหนึ่งนะคะ อันนี้พูดตรงๆก็เลยคือให้ไปตาม

ซึ่งในงานนี้นะคะเราก็เจอคุณแอรินยุตทัศน์อย่างที่ทราบกันไปนะคะ
ก็เมื่อวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาก็เรื่องช็อกค่ะ
สำหรับเพื่อนซีของเขาคุณซูซี่นะคะก็สูญเสียคุณคริสโตเฟอร์ค่ะ
คู่มั่นหนุ่มนะคะชาวอเมริกันซึ่งเป็นทหารนะคุณผู้ชม
ตอนนั้นก็เป็นข่าวช็อกมากเพราะว่าซูซี่เนี่ยก็คือโด่งดังมาจากบทแม่มะลิ
จากบุเภสันนิวาสนะคะแล้วก็เสียชีวิตไปท่ามกลางความช็อกแล้วก็ความตกใจ
รวมไปถึงคำถามคาใจนะคะว่าเสียชีวิตจากอะไรค่ะ
เพราะว่าเห็นตามภาพก็คือแข็งแรงมากจะเปิดธุรกิจด้วยกันแล้วก็จะแต่งคือมั่นแล้ว
แล้วก็จะแต่งปีนี้ปีหน้าด้วยนะคะซึ่งแอรินก็มาทั้งน้ำตาเลยค่ะ
ก็มาเปิดใจแทนเพื่อนเพราะว่าเพื่อนอนุญาตให้ให้มาเคลียร์กับสื่อนะคะ
เราไปฟังทั้งหมดนะคะเรื่องราวซึ่งฟังแล้วก็ช็อกนะคะแล้วก็เป็นข้อคิดเตือนใจด้วย
ท้ายที่สุดแล้วคือฆ่าตัวตายมาจากโรคซึมเศร้านั่นเองค่ะ ไปฟังทั้งหมดเลย
เขาออกมาพูดไม่ไหวจริงแล้วก็เขาก็กลัวว่าแอนจะลำบากใจที่จะมาพูดแทนเขาอะไรอย่างนี้บอกว่า
บอกไม่เป็นไรทำให้ได้คริสได้เลือก ที่จะจบจบชีวิตของเขาด้วยตัวเองนะคะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพยายามที่จะจบชีวิตของเขาซูซี่ได้พยายาม ดึงเขากลับมาแห่งให้แห่งโลกแห่งความจริง
แล้วก็พยายามโชว์ให้เขาเห็นถึงความรักของของที่ซูซี่มีให้เขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เรื่องอะไรแบบนี้เนอะคนที่เป็นโรคแบบนี้
มันก็มันก็คาดเดายากอะค่ะเสียชีวิตที่เชียงใหม่ค่ะ
เสียชีวิตตอนระหว่างไปโรงพยาบาลในรถโรงพยาบาล
อยากให้ทุกคนโฟกัสตอนนี้ให้กับ กำลังใจที่ให้กับซูซี่
ไม่ควรที่จะให้อยู่คนเดียวดีกว่าเพราะว่า เพราะว่าด้วยที่บ้านด้วยอะไรหลายอย่างมันมันก็ยังยังมีของของของคริสอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้คุยกับแอลินนะคะก็คือซูซี่เนี่ยก็ยังทำใจไม่ได้นะคะก็ข้าวของของแฟนยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยนะคะ
แล้วก็ น้องสาวจากออสเตรเลียต้องบินเนี่ยมาดูแลซูซี่ถึงที่ เชียงใหม่ นะคะ ใช่ ค่ะ
รวมไปถึงนะคะก็เร็วๆนี้ค่ะ ทางน้องชายของคริสโตเฟอร์นะคะก็จะมารับศพแล้วก็ไปทำพิธี honor ก็คือให้เกียรตินะคะในฐานะ
ที่เป็นทหาร นะคะเก้าปีกันมาก็จริงๆแล้วโรคซึมเศร้าเนี่ยมันมีเยอะมากตอนนี้นะคะก็ต้องขออภัยด้วยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็ส่งกำลังใจให้กับคุณซูซี่แล้วก็ครอบครัวจะดีกว่านะคะ
เอาเป็นว่าได้ฟังถึงสาเหตุแล้วต่อจากนี้ไปก็คงไม่ต้องไปถามหาสาเหตุในเรื่องนี้อีกนั่นเองนะคะ